ที่จังหวัดอุดรธานีมีโจรแสบแอบขโมยกระทะล้อแล้วไม่ใช่กระทะล้อเล็กๆเป็นล้อรถบรรทุกใหญ่ประมาณเนี้ยยี่สิบกิโลกรัมอ่า
เจ้าของคือเสียโรงงานน้ำปลาร้าให้เวลาเจ็ดวันมันต้องกลับมาคืน
ถ้าหากไม่คืนรับรองว่าตื่นอีกทีเนี่ยไปอยู่ในคุกแน่ๆแต่เหตุการณ์นี้ต้องยอมรับว่ามันหนักมาก
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอ้ยหลังแอ่นเลยอะ
แต่ควรจะทำให้ถูกทางไงอันนี้คือการขโมยของเพราะฉะนั้นจะมีความพยายามแบบนี้
ความผิดรออยู่ที่ปลายทางแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโรงงานทำปลาร้าเจ๊แบ๋
อยู่ที่ไหนเนี่ยอุดรธานีตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองอุดรธานี
เหตุนี้เกิด ยี่สิบหก กันยายนช่วงเช้าเลย เรียกว่ากลางวันแสกๆก็ได้ สิบนาฬิกาสิบสามนาที
เสียมานพเจ้าของร้านโรงงานปลาร้าเจ๊แป๋เนี่ยประกาศประกาศถึงคุณโจร
ช่วยเอาล้อกระทะกระทะล้อมาคืนภายในเจ็ดวัน
ขีดเส้นตายด้วย ขีดเส้นตายเรียบร้อยหากไม่คืนภายในเจ็ดวัน
รับรองว่าท่านทั้งสอง จะต้องไปนอนอยู่ที่เรือนจำเป็นแน่แท้ ค่ะ
ขีดเอาไว้แบบนี้นะฮะเรื่องของเรื่องเสียมานพเนี่ย
บอกนี่มันล้วงคองูเห่าเพราะอะไรลูกเสียมานพเป็นตำรวจ
อยู่ในพื้นที่ด้วยเดี๋ยวฟังเสียมานพ
ไม่หยุดครับวิ่งตามออกมาเลย อืม อืมไม่หยุดครับ ร้องร้องว่าไงครับ
ร้องว่าอย่าเอาไปอย่าเอาไปมันก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปเลย อ่า
ครับ มาล้วงคองูเห่า ให้โอกาสมาหนึ่งอาทิตย์ ครับ
ให้เอามาคืนทำไมเอามาคืนมันจะ ผู้รับซื้อก็จะ
ผิดกฎหมายด้วยครับก็จะได้ แจ้งความด้วย แจ้งความ
ผมก็จะได้แจ้งความถ้าไม่เอามาคืน ราคาไม่เท่าไหร่
แต่ศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่เพราะอะไรเพราะว่าไอ้กระทะล้อเนี่ย
ห้าร้อยเองแล้วซื้อมาเป็นสิบปีแล้วเอาไว้เขาเรียกว่าอ่า
ลับคมกระป๋องใส่น้ำปลาร้า คุณ ค่ามีแค่นั้นเอง อา
แต่การทำแบบนี้มันคือการทำผิดตามกฎหมายอยู่แล้วนะฮะ